ศาลเนี่ยเป็นแค่สิ่งความเชื่อความศรัทธา

ถามว่าควรจะต้องมีศาลไหม
ความเชื่อที่เรากราบไหว้ศาลพระภูมิศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เนี่ย

ไม่ได้บ่งบอกให้เราไหว้ศาลเทพศาลเจ้า
เป็นความเชื่อของคนไทยตั้งแต่อดีต

ไม่ได้เกี่ยวกับศาลทีเดียวนะครับ

มันทำให้เราศรัทธาในสิ่งบางอย่าง
แต่จะดีไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองนะครับ

แล้วคุณจะตั้งทำไมฮะ

เราก็มาสร้างศาลพระภูมิตามแบบที่ท่านพราหมณ์เขาแนะนำมา

เราก็จะไปเลือกสารที่ลูกค้าสั่งมา

จะมีพวกช่อฟ้าใบละการั้วนะครับ
ตัวยอดตัวจั่วนะครับหรือตัวเสมา
อย่างนี้ก็หล่อ มาจากเป็นพวกเสมา

เราก็จะมาทำการขัดและโป๊แต่ง

เราก็จะมาการประกอบสารอีกทีหนึ่ง

ทุกคนก็จะเอากระดาษทรายมาขัดให้เรียบนะฮะ
สุดท้ายก็คือการพ่นสีนะครับ

ก็พ่นสีเป็นสีชมพูคิตตี้ให้ครับ

จะมีในหลักสามประเภทของตัวศาลนะครับ

จะบูชาพระพรหมพระตรีมูรติ

ปกปักรักษาเคหสถานศาลพระภูมิเนี่ยจะเสาเดียวนะครับ
ความสูงอยู่ประมาณสองเมตรที่สี่สิบนะครับด้านบนจะเป็นยอดนะครับ
จะมีช่อฟ้าใบละกาเสมาล้อมรอบศาลพระภูมิเนี่ยจะมีบริวารล้อมรอบ
ก็จะมีพระลำนางรำนะครับบ่าวรับใช้หรือสนมชายหญิง ช้างม้า
ศาลเจ้าที่กับศาลตายายคือศาลเดียวกันนะครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ก่อนหน้าเรานะครับ
แต่ความเชื่อนะครับจะเป็นชายก็ดีหญิงก็ดีเนี่ยเอาองค์ตายายเป็นประธานนะครับ
ก็จะมีบริวารมีพระลำนางลำนะครับบ่าวรับใช้ช้างม้าฉัตรเงินฉัตรทอง
แล้วก็จะมีต้นโพเงินโพทองมาด้วย
พราหมณ์หลวงเนี่ยเขาก็จะบอกไว้เลยว่าการตั้งศาลมีอะไรบ้าง เราก็จะเอาคำพูดของท่านพราหมณ์เนี่ย
มาบอกกับลูกค้าอีกที ถ้าเป็นบ้านอยู่อาศัยเนี่ยควรจะต้องตั้งศาลอะไรนะครับ
อย่างที่บอกครับก็คือสามารถตั้งศาลพระภูมิหรือศาลเจ้าที่ได้
หรือตั้งทั้งสองอย่างนะครับการตั้งศาลนะครับมีเบสิกง่ายๆอยู่ สี่ห้า อย่างนะครับ
หนึ่งไม่ควรหันไปทางทิศตะวันตกไม่ควรอยู่ใต้ชายคา
ไม่ควรใกล้สิ่งปฏิกูลเช่นขยะกับห้องน้ำนะครับ
ควรจะอยู่หน้าบ้านไปมาละไหว้อยู่ใต้ต้นไม้ได้ไหมได้
ที่ไหว้ศาลอันนั้นสำคัญที่สุดครับ
การดูแลศาลพระภูมิศาลเจ้าที่ดูง่ายๆนะครับ
คือทำด้วยตัวเราเอง เราสามารถปัดกวาดได้นะฮะ
อาจจะใช้แปรงสะอาดเนี่ยมาปัดฝุ่นออกนะครับ
แล้วก็เอาผ้าชุบน้ำเช็ดประมาทสามารถเช็ดสารได้
อุปกรณ์เนี่ยถ้าไม่ได้ยึดติดไว้ก็สามารถเอาออกได้

เราสามารถดูแลท่านยิ่งดูแลนานเท่าไหร่

แต่ถามว่าควรจะองค์พระชัยมงคลเอาออกมาไหม

เราเอาน้ำมาชุบแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดได้ครับ
เราจะไม่ไม่ไม่ถวายเนื้อสัตว์เราจะถวายแต่ผลไม้

ถ้ามีสารอยู่แล้วนะครับแล้วอยากจะถอนสารออก
ไม่จำเป็นต้องให้อาจารย์มาทำพิธีถอนสาร

ลูกขอถอนศาลพระภูมิพระภูมิเจ้าที่ตรงนี้นะ
จำไว้นะครับถอนศาลพระภูมิเนี่ยถอนได้ทุกวัน

เลิกขึ้นบ้านใหม่ต้องดูฤกษ์เท่านั้นครับ

ก็ยังเชื่อว่าธุรกิจดีเนี่ยคนก็เปลี่ยนศาล
ธุรกิจไม่ดีคนก็มาดูแลศาลมากขึ้น

ความเชื่อความศรัทธาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ

ก็ผมว่าเป็นธุรกิจที่อยู่กับคนไทยยาวยาวนานนะฮะ

คนจีนคนฮ่องกงคนคนสิงคโปร์เนี่ย

หลักการที่ตั้งศาลเมืองไทยกับต่างประเทศ

เพราะว่าทีมงานเราเป็นคนจัดส่งและติดตั้งให้นะครับ

แต่ว่าเรามีทีมงานไปติดตั้งตั้งให้

ไม่อยู่ใต้ชายคาคุณจะอยู่หน้าบ้าน

แต่ว่าอาจารย์เนี่ยอาจจะแต่ละประเทศก็อาจจะไม่เหมือนกัน

กลัวคำว่าศาลพี่ไม่กล้าจะขยับตุ๊กตา
พี่ไม่กล้าจะจับพี่ไม่กล้าทิ้ง

อาจารย์ตั้งศาลเนี่ยเขาได้เงินเราเขาก็ไป

ลูกค้าต่างหากที่ยังอยู่ที่บ้านของตัวเอง

จุดธูปบอกกล่าวท่านละครับแล้วก็ดูแลท่าน
ตุ๊กตาล้มตุ๊กตาแตกสามารถทิ้งได้ครับ

กับตัวเรากับตัวตัวเทพตัวเจ้าที่เจ้าทางนะครับ
แต่ถ้าลูกค้าไม่มีธูปก็สามารถยกมือไหว้ได้

ถ้าพี่ตั้งศาลไปแล้วแล้วพวกพี่ไม่ทำอะไรเลย

หรือลูกค้าไม่ได้เชื่อหรือศรัทธาของตัวศาล

มันก็เป็นเศษปูนที่อยู่หน้าบ้านพี่นะ
หมดปัจจัยหมดค่าใช้จ่ายแล้วก็หมดเสียเวลา
นะครับแต่ถ้าพี่มีทั้งหมดแล้วแล้วพี่มีสารมา

ทำให้องค์กรพี่มีความเชื่อมีการจุดไหว้มีกำลังใจ

ให้กับความรู้สึกของของการทำงานได้
โปรดติดตามตอนต่อไป